มาอีกหนึ่งข่าวอันนี้ต้องใช้คำว่ายกครัว น่าจะโดนจับยกครัวเลย
ค่ะ พ่อแม่ลูกชาย ลูกสาวสี่คนเป็นขบวนการร่วมกันไปลักทรัพย์ที่ร้านขายของ แล้วขอบอกว่า
เป็นขบวนการจริงๆนะคะ นี่เลยเนี่ยโจรครอบครัวขโมยของร้านสะดวกซื้อ เหมือน เขาลืมไปอะค่ะว่าเดี๋ยวนี้ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดกันติดกันหมดแล้วไงเห็นพฤติกรรมชัดเจน คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเดี๋ยวเล่าไล่เรียงให้ฟังเลยว่าเขามีปฏิบัติการนี้ทำยังไงผู้หญิงเสื้อลายคนนี้คาดว่าจะเป็นแม่ครับ อืม อ๋อ ทุกทุก่ ร้านแหละ เออใช
เดินมาใส่เลือกของเลือกของใส่ตะกร้าหยิบแต่ของแพงด้วยนะ
แล้วไปวางไว้ตรงนี้วางตรงจุดที่
พนักงานมองไม่ค่อยเห็น
แล้วก็ทำทีเป็นเดินซื้อของเลือกของต่อแต่ในมือกดโทรศัพท์แล้วนะ

เด็กสองคนเดินเข้ามาเป็นเยาวชนผู้หญิงคนผู้ชายคนคือลูกชายกับลูกสาว
ลูกสาวเนี่ยมีเป้สะพายที่หลังด้วย นี่นี่นี่เดี๋ยวนะ
อ่าเนี่ยเห็นไหมลูกสาวมาแล้วมีสะพายเป้ที่หลังมาแล้วก็ลูกชายเดินตามมา
แล้วก็มีผู้ชายเสื้อสีเหลืองซึ่งคิดว่าคงเป็นพ่อแหละค่ะเดินตามมาอีกคนนึงเห็นไหมเขาก็
พ่อกับแม่นี่ยืนบังตรงตะกร้าแล้วเห็นป่ะลูกก็ยืนเอ๊ะหันซ้ายหันขวาอยู่ตรงนั้นนิดนึง
สักพักหนึ่งคุณดูสิ่งที่เกิดขึ้น เออ
ผู้หญิงที่เป็นแม่ก็ทำทีเป็นยืนอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็เอ๊ะเลือกเอาอะไรต่ออีกดีนะ
อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ไม่เห็นเลยมั้งเนี่ยกล้องเนี่ย
นี่คือพฤติกรรมของครอบครัวนี้ค่ะ
แม่หยิบแม่เลือกพ่อยัดใส่เป้
ลูกหันเป้ให้พ่ออีกคนดูต้นทาง
คนมีหน้าที่ครบถ้วนเลยนะคะ

ไม่กี่นาทีครอบครัวนี้ก็เดินออกจากร้านสะดวกซื้อ

สินค้าในกระเป๋าเขาบอกว่ารวมแล้วก็หลักพันเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุทางร้านก็เลยเอาภาพกล้องวงจรปิดคลิปนี้

แล้วพอตรวจสอบดูคุณน่าตกใจมาก
ครอบครัวนี้เขาทำแบบนี้

หลายครั้งแล้ว โอ้ทำเป็นอาจินเลยนะ
ทำเป็นอาจินทำเป็นอาชีพอะค่ะ
คราวนี้ภาพชัดเจนมากชัดทั้งหน้าชัดทั้งพฤติกรรม
เดี๋ยวคงได้ตัวอย่างที่บอกยกครัวแน่นอน
พ่อกับแม่ไม่น่าสอนให้ลูกทำแบบนี้
นั่นสิ นะครับทำเป็นขบวนการ